ผัวค่ะก่อเหตุยิงเมียใหม่ใช้คำว่าพรุนได้เลยนะคะ
เพราะว่าโดนไปเก้านัดตายคาที่เลยนะคะ
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเขายืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ไม่ได้หนีไม่ได้หนีนะคะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
สารภาพเลยบอกมีสองสาเหตุสาเหตุแรกเมียใหม่เนี่ยตีตัวออกห่าง
สองทะเลาะกันเรื่องเมียเก่าเขาเคยมีลูกมาก่อน
มีลูกสองคนกับเมียเก่าแล้วเมียใหม่ไม่พอใจ
เวลาที่กลับไปหาลูกเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกแปดกันยายน
ที่ผ่านมาในเอกราชคำใสอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
ใช้ปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติเก้ามมยิงนางวาสนาโยเทพอายุสามสิบเอ็ดปี
นัดเสียชีวิตภายในบ้านพักพานรุงโรงเรียนบ้านน้ำก้อ
หลังจากเกิดเหตุค่ะผู้ต้องหาไม่ได้ไปไหนค่ะ
ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะยืนรอมอบตัว
แล้วก็รับสารภาพกับตำรวจบอกว่ามีปากเสียงกัน
ตำรวจควบคุมตัวพร้อมของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุไปสอบสวน
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลยนะคะ
แจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
โดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพลงมือทำไปเพราะเกิดความหึงหวง
ภรรยาจะตีตัวออกห่าง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือทะเลาะกับการดูแลบุตรที่มีกับภรรยาเก่า
ทีมข่าวสอบถามสาเหตุนะคะ
จากอดีตพันรยาเขาอ้างถึงเราก็ต้องไปคุยกับเขาหน่อยเนี่ยนะคะ

เปิดเผยว่านายเอกราชอดีตสามีเนี่ยนะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนหน้านี้คบกันแต่งงานกันมีลูกด้วยกันสองคน
แปดขวบกับสิบสองปี
หลังจากเลิกกันเจ็ดปีผ่านไปนะคะ
นางสาวมะยุรีเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนมาโดยตลอด
เพราะว่าต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่
แต่ว่าสามียังไปมาหาสู่เพื่อที่จะดูแลลูกร่วมกัน
เธอเองก็ไม่เคยได้เรียกร้องเงินทองจากสามีนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลูกชายคนโตที่อายุสิบสองปีไปเตะฟุตบอล
แล้วเกิดอุบัติเหตุกระดูกแขนร้าวเลยนะคะ
ตัวเองก็เลยโทรศัพท์ไปบอกอดีตสามี
ให้มาดูแลลูกหน่อยหรือว่าพาไปหาหมอน้ำมันแถวบ้านก็ได้
แต่พันรยาใหม่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะเขาไม่ยอม
อกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือนายเอกราชเคยฝากเงิน
ให้ภรรยาใหม่เอาไปให้ลูก
แต่ไม่เคยเอาไปให้เลยนะคะเอาฟังเสียงอดีตภรรยาหน่อยค่ะ
ประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะคือว่า
พ่อของเด็กอะเขาใช้ให้เมียเขาเนี่ย
เอาเงินมาให้ลูกค่ะแต่เงินไม่ถึงลูกเลย
ก็มีประเด็นที่แบบว่า ลูกอะ หกล้มไปเล่นบอลที่โรงเรียนนะคะ
กระดูกแตกตรงข้อศอกหมอส่งเพชร
หนูก็เลยได้ยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรหาโทรหาจริง
ก็บอกว่าเออลูกเจ็บนะถ้าว่างก็มาดู
ลูกก็ให้โทรหาพ่อเขาเหมือนกับว่าโกหกปั้นหน้าใส่ผัวเขาอะ
ว่าเขาเอาเงินมาให้ลูก ทีนี้ ก็ไม่ได้ให้อะค่ะ
อดีตภรรยาบอกว่าคือก็รู้เรื่องนี้เรื่องเดียว
ไม่ทราบว่าเขาไปทะเลาะกันเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากนั้นนายเอกราช
พอทราบเรื่องที่ภรรยาใหม่ไม่ได้เอาเงินมาให้ลูกเมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็มาทราบข่าวอีกทีว่ายิงกันตายแล้วเนี่ยนะคะ